สูตรอาหารเหนือคุณแม่เอามาจากไหน?
ก็เป็นสูตรทางบ้านที่เรากินที่เรากินเมื่อก่อนเรายังไงเราก็ทำอย่างนั้น
ก็คือเหมือนว่าเราทำทานที่บ้านอยู่แล้ว

จำปงก็คือเป็นอาหารประเภทเส้นนะคะ

จะเป็นซุปแบบเข้มข้นนะคะ ไม่มัน อือฮึ
เส้นจำปงนี่ก็เป็นเส้นที่มีกรรมวิธีผลิตโดยเฉพาะ

น้ำซุปตัวนี้นะครับที่ว่าเป็นน้ำดำเนี่ย

ครับผมแต่ว่าของของอิสลามเราเขาจะไม่ใส่เลือด
คือในนี้ก็จะมีพวกข่า

ครับแล้วก็อย่างอื่นอีกนิดหน่อย
ทีนี้เราก็จะใช้วิธีการปั่นรวมกันเลย
สวัสดีวันเสาร์สุดท้ายของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบค่ะคุณผู้ชม
จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราได้ไปค้นหาที่มา
และเรื่องราวของเมนูเส้นสามสัญชาติ
จากเมืองสามวัฒนธรรมอำเภอสังขระบุรี
มาถึงสัปดาห์นี้ค่ะเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก
อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะก้าวเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กันแล้ว
เล่าเส้นเป็นเรื่องก็ขอส่งความสุขท้ายปี
ด้วยเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติจากย่านเอกมัยค่ะ
อย่างเมนูขนมจีนน้ำเงี้ยวสูตรเจ้าเหนือแต๊
ที่ถูกปากถูกใจชาวกรุงมานานกว่าเจ็ดปี
จากร้านหอมด่วนต่อด้วยจำโปงเมนูเส้นสุขภาพต้นตำรับ
แล้วไปปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวน้ำดำสูตรอิสลาม
ที่เก๋ามาตั้งแต่รุ่นพ่อจากร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเบรกแตก

ส่งท้ายปีทั้งทีร้านเส้นของเราก็ใจดีขอมอบโปรโมชั่นเด็ด
เฉพาะแฟนรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องอีกด้วย

อย่าพลาดการเดินทางตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มกับคุณน็อตเขานะคะ
เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน

พบกับผมวาริสเฟิ่งอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยครับ
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับแม่คุณผู้ชมครับ
แป๊บเดียวนะครับก็เข้าสู่วันเสาร์สุดท้ายของปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะครับผม
นี่เราจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่กันแล้วนะครับผม
ก็ต้องขอขอบคุณแฟนรายการทุกคนนะครับ
ที่ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องของเรามาตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเต็มนะครับผม
ทั้งคุณผู้ชมที่ดูผ่านไทยรัฐทีวีหรือคุณผู้ชมที่ดูผ่านแฟนเพจรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องของเรานะครับผม
ต้องขอบพระคุณอย่างสูงต้องกราบเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้นะครับรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องของเรานะครับก็อยากจะขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ
ที่เป็นแฟนเหนียวแน่นของรายการเรา เราจะส่งความสุขท้ายปีให้คุณผู้ชมนะครับ
ครับในวันนี้จะมีร้านอะไรบ้างเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
ถึงก็แจกความฝดไหวกับวันเสาร์ส่งท้ายปีจริงๆเลยล่ะค่ะเฮียน็อต

ลืมภารกิจสำคัญของเราในวันนี้นะคะ
แฟนรายการเขารออยู่รีบบึ่งไปที่ร้านแรกกันดีกว่าค่ะ
เริ่มต้นร้านแรกกันด้วยอาหารพื้นเมืองของชาวเหนือนะครับ
กับเมนูข้าวซอยและขนมจีนน้ำเงี้ยวสูตรเชียงใหม่แท้นะครับ

ซึ่งเปิดบริการให้กับชาวเอกมัยมายาวนานถึงเจ็ดปีแล้วนะครับผม
ที่สำคัญไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบเฉพาะชาวไทยเท่านั้น
แต่แขกชาวต่างชาตินี่เต็มร้านไปหมดเลยครับ
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
เริ่มต้นเมนูแรกด้วยเมนูเส้นจากภาคเหนือแบบนี้
อีน้องก็ขอตามไอ้น็อตไปโต้ยคนนะเจ้า
เพราะขนมจีนน้ำเงี้ยวนี้น้องชอบกินขนาดเจ้า
อาหารทั้งหมดครับแม่ครับ แม่เป็นคนทำ แม่ทำเองหมด
เลยเหรอ เหรอ แม่เป็นคนที่ไหนอะจ๊ะ ลำพูนนะ แล้วแม่มาอยู่กรุงเทพได้กี่ปีแล้ว ก็มีเด็กๆช่วย ใช่ เป็นคนลำพูนจ้า

แล้วจ้ะปีที่เจ็ดเลยแล้วทำไมอยู่ดีถึงลุกขึ้นมาทำอาหารเหนือให้คนกรุงเทพกินล่ะ
พอดีลูกมาอยู่กรุงเทพก็ตามกันมา
ตามลูกมา ก็เลยไม่รู้จะทำอะไรทำอาหาร ขายดีกว่า นะแล้วสูตรอาหารเหนือเนี่ยคุณแม่เอามาจากไหน ใช่ ใช่ ใช่
ก็มันก็เป็นสูตรทางบ้านอะที่เรากินที่เรากินเมื่อก่อนเรายังไงเราก็ทำอย่างนั้น
ก็คือเหมือนว่าเราทำทานที่บ้านอยู่แล้ว ใช่ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เอามาทำขายตรงนี้ด้วย
ตอนแม่อยู่ลำพูนนี่ทำอาหารทานบ่อยไหม?
ก็ทำเหมือนอยู่ในครอบครัว

กันเองกินกันเองเล็กเล็ก

ก็มีเวลานั้นก็จะนัดกันกินอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนอาหารพื้นบ้านทั่วไป

อยากจะลองชิมเมนูเส้นของชาวเหนือแม่มีเมนูอะไรแนะนำบ้างครับ
ก็ของเราก็มีข้าวซอยแล้วก็น้ำเงี้ยว

เดี๋ยวครั้งขอบุกเข้าไปดูหน่อยว่ามีวิธีการทำและส่วนผสมอย่างไรบ้างนะ

สมกับเป็นร้านอาหารเหนือจริงเลยแหละค่ะ
เพราะว่าป้าช้อนแกยกมาเสิร์ฟทั้งเมนูขนมจีนน้ำเงี้ยว

ขอเริ่มต้นจากการล้วงสุดลับของเมนูขนมจีนน้ำเงี้ยว
เมนูเส้นขายดีประจำร้านกันก่อน
จะมีอะไรบ้างตามไอ้น็อตและป้าช้อนไปเลยจ้า
เอาล่ะบุกเข้ามาดูน้ำเงี้ยวข้าวซอยนะแม่เอาเริ่มจากตัวไหนก่อนดี อันนี้ข้าวซอย อันนี้ข้าวซอยนะเรามีวิธีการทำ เอาอันนี้น้ำของข้าวซอย ใช่
อย่างไรเนี่ยขออนุญาตดูนะ มีใส่อะไรบ้างเนี่ย อ่าดูได้เลยค่ะ ก็แต่ตัวนี้

มีตะไคร้มีเครื่องแกงที่เป็นเครื่องเทศของข้าวซอย

น้ำเงี้ยวเนี่ยของเราจะต้มซุปกระดูกไว้ก่อน

แล้วก็เอาจะเราจะมีพริกมีส่วนผสมก็มี
พริกหัวหอมกระเทียมอะไรอย่างนี้แล้ว
ส่วนมากทางเหนือเราจะใช้ถั่วเน่า
แต่ถ้าว่าเราไม่มีถั่วเน่าเราจะใช้เต้าเจี่ยวแทนได้

ก็มันก็จะเป็นที่เป็นถั่วเน่าเป็นแผ่น
ถั่วเน่าหมักเป็นแห้งแล้วเราก็จะมาโขลกตำ

แล้วพอเราต้มซุปเสร็จเราก็จะเอาพริกใส่

เนี่ยของดีเลยดอกงิ้วเนี่ยผมชอบเลย

แล้วเราก็จะใส่มะเขือเทศแล้วก็หมูสับ ตามลงไป

ก็กระดูกก็ต้มทิ้งไว้ก่อนประมาณสองสามชั่วโมงสองชั่วโมง

หลังจากนั้นก็ใส่เครื่องต่างแล้วก็เคี่ยวไว้ทั้งวันอย่างเงี้ย
พอเราเสร็จเวลาเรากินเราจะให้มันร้อนไง

ใครได้มาทานขนมจีนน้ำเงี้ยวที่ร้านป้าช้อนก็ต้องอุทานเป็นเสียงเดียวกันว่า
เลือดหมูและหมูสับที่บรรจงปั้นเป็นก้อน
ให้ได้ทานกันแบบเต็มคำนี่ยังไม่รวมมะเขือเทศลูกใหญ่
และดอกงิ้วที่สั่งตรงจากจังหวัดเชียงใหม่อีกนะคะแบบนี้สิ
ถึงจะสมกับความเป็นร้านอาหารเหนือสุดต้นตำรับแต๊เจ้า
แล้วน้ำเงี้ยวนี่กินคู่กับอะไร ก็จะมีผักกาดดอง
มีมะนาวมีพริกอะไรอย่างเงี้ย ก็กินผสมผสานเข้ากันเลยใช่ไหม
กินกับเส้นอะไรเส้นขนมจีนเส้นขนมจีน
ขนมจีนนี่เอามาจากไหน กรุงเทพสิคะอยู่กรุงเทพ
เป็นขนมจีนหมักหรือขนมจีนสด ขนมจีนสดเลย สด
ใช่เราสั่งใหม่ทุกวันเลยใช่ใช่ไหมครับผม
เอาล่ะรู้แล้วว่าวิธีการทำอย่างไรส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ
เดี๋ยวทานอย่างละหนึ่งที่เลยละกัน ได้โอเค
เดี๋ยวไปนั่งรอ ได้จ้ะ โอเคครับ จัดให้ จ้า
ขนมเส้นมาหนึ่งข้าวซอยมาหนึ่ง

ถึงเวลาจัดแจงเมนูเส้นเจ้าเหนือทั้งสองเมนูใส่ลงชาม
แต่ยังไม่ให้คุณน็อตได้ชิมตอนนี้หรอกค่ะขอ

เดี๋ยวมาชิมพร้อมกันกับน็อตในช่วงหน้านะเจ้า
ส่งความสุขท้ายปีกับรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องในกิจกรรม
สคสเส้นคืนสุขกติกาง่าย
เพียงแค่คุณโพสต์ภาพคู่เมนูเส้นสุดโปรดบนหน้าเฟซบุ๊คของคุณ
ตั้งค่าโพสต์เป็นสาธารณะ พร้อมบรรยายความรู้สึกที่มีต่อรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
แล้วติดแฮชแท็กเล่าเส้นเป็นเรื่อง
โพสต์ของใครโดนใจทีมงานเล่าเส้นเป็นเรื่องมากที่สุด
รับ voucher ทานอาหารฟรีที่ร้านหอมด่วนจำนวนสองรางวัล

จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบแปดนาฬิกา
ประกาศผลใน เฟซบุ๊ค เล่าเส้นเป็นเรื่องวันเสาร์ที่ หก มกราคม ปี สองพันห้า
แฟนเล่าเส้นตัวจริงอย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ